เรื่องของน้องชมพู่กันก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยสนใจเรื่องนี้มาก

เด็กวัยแค่สามขวบอะค่ะใช่ค่ะ

ใช่ค่ะคือน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปจากบ้าน
ก็คือเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ถูกพบเป็นศพก็คือช่วงประมาณสักทุ่มกว่า
วันที่สิบสี่พฤษภาคม
สภาพศพก็คือเปลือยเปล่า
นอนกางแขนกางขาตาเบิกโพรง
ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือต้องตามหาคนที่ก่อเหตุให้ได้
เพราะเจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าจุดที่พบศพน้อง
มันไกลจากบ้านเยอะมากสองกิโลกว่า

ต้องมีคนพาไปแล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิต
วันนี้มีข้อมูลให้รอบด้านเลยนะคะ

รวมถึงมีไปสัมภาษณ์ครอบครัวของผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะ
เรามาย้อนเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ตามกันต่อ
เผื่อใครอาจจะไม่ได้ตามตั้งแต่ต้นนะคะ
เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ

นี่เป็นภาพมุมสูงนะคะจากโดรน

มีภูเหล็กไฟมีภูพาน้อย
ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ

หลังคาสีเขียวอะค่ะ
ลักษณะคือจะอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ
เนี่ยค่ะหลังคาสีเขียวเนี่ยคือบ้านของน้องชมพู่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงเช้าค่ะ
น้องชมพู่เนี่ยเล่นกับพี่สาวอยู่ที่แคร่หน้าบ้านค่ะ

พี่สาวอายุสิบสาม ปกติพ่อแม่ก็ปล่อยให้อยู่กับพี่สาวแบบนี้ตลอดค่ะใช่ค่ะ
ก็คืออยู่กันสองคนพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่ต้องออกไปทำงาน
จากนั้นชมพู่ไปเล่นใต้ต้นมะม่วงบ้านป้าที่อยู่ติดกัน
ส่วนพี่สาวเนี่ยยังอยู่ที่แคร่หน้าบ้านแล้วก็ผลอยหลับไป
มาอีกทีนึงหาน้องไม่เจอแล้วค่ะ
ไม่รู้น้องชมพู่หายไปไหนก็รีบโทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้อง
คราวนี้ทุกคนช่วยกันระดมกำลังตามหาน้องชมพู่นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็มีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาด้วย
หากันตั้งแต่เก้าโมงเช้าคือเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาเลยค่ะ
ชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยหลายหน่วยงานมาช่วยการปูพรมหาป่ารอบรอบหมู่บ้าน
มีการจัดชุดกำลังเดินหาไกลถึงสิบกิโลเมตร
หวังว่าน้องคงแค่หลงป่าเดี๋ยวก็คงจะเจอตัวแหละ
แต่หาทั้งวันวันนั้นไม่เจอค่ะ
จนกระทั่งวันที่สิบสองพฤษภาคมหาอีกไม่เจอ
พฤษภาคมก็ออกค้นหาอีกก็ยังไม่เจอตัวน้องชมพู่นะคะ
จนกระทั่งเข้าสู่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นวันที่สี่แล้วที่น้องชมพู่หายตัวไป
เริ่มมีความหวังมากขึ้นเพราะว่าช่วงห้าโมงเย็นค่ะ
คุณยายตุลวัยเจ็ดสิบปีแกเดินเท้าขึ้นไปเก็บเห็ดหาของป่า
ลงมาแจ้งเบาะแสว่าแกเห็นรองเท้าเด็กสีฟ้า
ทุกคนก็ตามรอยคุณยายตูนขึ้นไปด้วยความหวังเลยนะคะว่าจะเจอน้องชมพู่
นำกำลังขึ้นตรวจสอบจุดที่พบรองเท้าและมีการกระจายกำลังค้นหาอย่างเข้มข้น
จนกระทั่งหนึ่งทุ่มเจอน้องชมพู่จริงแต่ว่าน่าเสียใจค่ะ
เจอร่างน้องเป็นศพนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เกาะติดเหตุการณ์กันมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วคือตามเรื่อง นี้มา ตลอด ใช่ ค่ะ
คือทีมข่าวเองก็รู้สึกเศร้าใจไม่แพ้ครอบครัวเหมือนกันนะคะ

จะเจอน้องชมพู่เป็นศพแบบนี้ค่ะ

ว่าศพน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ย

น้องนอนหงายกางแขนกางขาอยู่บนพื้นดิน
ที่สำคัญคือตาน้องเนี่ยเบิกโพรงลักษณะคือเหมือนตกใจอะค่ะ
สภาพศพเหมือนโดนบีบคอก่อนเสียชีวิตนะคะซึ่งศพยังไม่ส่งกลิ่นแล้วก็ยังไม่ขึ้นอืดด้วย
โดยจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยอยู่ที่บริเวณภูเหล็กไฟกลางป่าเทือกเขาภูพานน้อย
ห่างจากบ้านของน้องสองกิโลเมตรได้ค่ะ ซึ่งห่างออกไปทางด้านขวามือของศพก็มีรองเท้าสีฟ้า
พื้นสีดำตกอยู่ในซอกหินด้วย ถัดจากจุดที่พบรองเท้าออกไปประมาณสิบถึงยี่สิบเมตร
มีกางเกงขาสั้นสีแดงตกอยู่ในพงหญ้าค่ะพอนำร่างน้องชมพู่ไปตรวจ
ผลการตรวจชนะสูตรเบื้องต้นจากทีมแพทย์นิติเวชเนี่ยระบุว่า
น้องเสียชีวิตมาประมาณสองวันแล้ว ไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายด้วยในกระเพาะอาหารเนี่ย
ตรวจพบของเหลวประมาณสิบซีซี แพทย์เก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าที่ปากของน้องเนี่ยมันเน่าผิดปกติ
แล้วก็มีน้ำลายอยู่ที่มุมปากด้วยต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่า
เกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างนะคะก็ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตอย่างชัดเจนได้ค่ะ
แต่มีข้อมูลจากคุณหมอนะคะที่ตั้งข้อสังเกตเบื้องต้น
เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตคือดูจากลักษณะสภาพศพที่เจอเนี่ย
คือน้องตาเบิกโพลงคุณหมอเลยสันนิษฐานว่าน้องน่าจะต้องตกใจมาก
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิต ตามันถึงได้ลืมแล้วค้างเอาไว้แบบนั้นนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นการล่วงละเมิดทิ้งนะคะ
เพราะว่าคนร้ายอาจจะมีการพยายามล่วงละเมิดแต่ไม่สำเร็จก็ได้
เดี๋ยวมาเล่าความคืบหน้าให้ฟังเกี่ยวกับบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
เพราะว่ามันมีหลายประเด็นสำคัญคือหนึ่งช่วงที่พี่สาวน้องชมพู่บอกว่าหลับไป
บอกว่าหลับไปแป๊บเดียวตื่นมาน้องไม่อยู่แล้ว
หมายความว่าถ้ามีใครมาพาตัวน้องไปคือต้องอาศัยจังหวะช่วงเวลาสั้นแค่นั้นอะ
พาน้องไปแล้วน่าจะเป็นคนในพื้นที่น้องน่าจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตา
พอมาพาน้องไปน้องไม่ร้องไม่ส่งเสียงเรียกร้องให้แบบให้คนช่วยอะ
ก็ตามไปเลย ใช่ค่ะ ซึ่งมีคนต้องสงสัยหลายคนสอบปากคำไปบ้างแล้วนะคะ
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมค่ะครอบครัวของน้องชมพู่นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อจะพาดวงวิญญาณของน้องกลับบ้านตามความเชื่อนะคะก็คือที่จุดที่พบร่างของน้องชมพู่
ก็มีคนในครอบครัวของน้องนำอาหารคาวหวานผลไม้รองเท้าเสื้อผ้าของน้องชมพู่ขึ้นไปด้วย
พระสงฆ์ก็ให้ญาติญาติจุดทูปค่ะบอกกล่าวเรียกดวงวิญญาณ และวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าที่เจ้าทางโดนบันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
พระสงฆ์ทำพิธีสวดถอนวิญญาณนะคะ ให้คุณตาของน้องชมพู่อะค่ะ
เสียมขุดเอาดินเอาหินนิดหน่อยตรงจุดที่พบศพนะคะ
ก็นำมาใส่จานมีทูบเทียนพระก็ทำพิธีสวดถอนดวงวิญญาณ
แล้วก็จะนำดินหินที่ขุดลงไปด้วย
มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่ค่ะ
ส่วนคนที่พบศพน้องชมพู่เป็นคนแรกแรกคือคุณลุงของน้องนะคะ
ชื่อว่านายชัยพลวิพาคุณลุงบอกว่า
พอพบศพหลานสาวของตัวเองเข่าสุดเลยทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าหลังจากขึ้นไปเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนะ

ที่จุดเกิดเหตุตอนกลางวันขนาดไปตอนกลางวันนะ
แต่ภาพคืนที่พบศพ ยังติดตาอยู่เลยนะคะ
เพราะว่าสงสารหลานสาวมาก
ส่วนตัวเชื่อว่ามีคนพาหลานสาวขึ้นไปตรงจุดนั้นแน่
เพราะว่าเส้นทางจากบ้านไปจนถึงจุดที่พบศพ
ต้องเป็นคนชำนาญเส้นทางนะคะถึงจะไปตรงจุดนี้ได้อะ
คุณลุงบอกว่าลุงอยู่ที่นี่มาสิบห้าปียังไม่เคยเดินไปจุดนี้เลย
แล้วชาวบ้านที่ไปช่วยกันตามหายังคุยกันเลยค่ะว่า
คนที่จะขึ้นมาตรงจุดนี้ได้จุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยนะ
ต้องรู้เส้นทางเพราะมีทั้งทางหินผาเพราะเดินลำบาก
คนไม่คุ้นไม่รู้ทางขึ้นไปไม่ได้แน่
สภาพพื้นที่วันนี้ที่ขึ้นกันไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
จุดที่พบศพน้องชมพู่ก็มีจุดที่มีก้อนหินอยู่ด้วยอะค่ะ
ไปเจอกางเกงลายการ์ตูนของน้อง
ก็เลยคาดว่าคนร้ายที่พาน้องชมพู่ขึ้นไปตรงจุดนั้นน่ะ
เหมือนกับพยายามจะแบบจะพาน้องหนีไปด้วยนี่นะคะ

ถ้าเขาไม่คิดที่จะเอาถึงชีวิตนะ
วันแรกก็น่าจะมาส่งแล้วจริง มันไม่น่าจะพาขึ้นไปถึงขนาดนู้น
ที่ไหนมันจะไปทนได้อากาศก็ร้อนขนาดนั้น
ที่พ่อแม่เขาสงสัยน่ะที่ผมบอกวันนั้นน่ะนะ
ก็เห็นบอกว่าโดน ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ไปสอบหมดแล้วครับ

อยู่ในช่วงที่หาหลักฐานเพิ่มนี่แหละครับถ้าถามความรู้สึกผมน่ะ
อย่างน้อยก็ต้องคนที่ชำนาญทางครับที่จะสามารถขึ้นไปตรงนั้นได้
แต่ไม่ฟันทงว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่ฟันทงครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใครถามว่าอยากเห็นคนร้ายไว้ไหม
ถ้าเห็นวันนี้ได้ยิ่งดีครับ อยากให้เขามาขอกับมาหลานผมนะ
แต่คนอื่นจะคิดยังไงผมไม่รู้นะครับว่าชาวบ้านเขาจะยอมไหม
เพราะเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่เคยเกิดในหมู่บ้านเนี้ย
ทีมข่าวเรายังได้ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
นายอนามัยแล้วก็นางสาวิตรีค่ะก็ไปเจอที่บ้านนะคะ
พ่อแม่น้องชมพู่ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตั้งแต่น้องชมพู่จากไปอะ
น้องไม่มาให้พ่อกับแม่เห็นเลยพ่อแม่บอกว่ามาเป็นวิญญาณ
มาเป็นเข้าฝันหรืออะไรก็ยังดีอยากให้มาหา
อยากให้ลูกมาบอกว่าคนที่พาลูกไปทำแบบนั้นเนี่ยคือใคร
แต่พ่อกับแม่บอกว่าวันนี้มีกำลังใจมากกว่าทุกวันที่ผ่านมานะคะ
เพราะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมถึงสื่อมวลชนก็ช่วยกันติดตามตัวคนร้าย
ถึงแม้จะมีผลตรวจเบื้องต้นยืนยันจากแพทย์ว่าลูกสาวไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่พ่อกับแม่เชื่อมากค่ะว่าลูกถูกฆาตกรรมและต้องเป็นคนพาตัวไป
ต้องเป็นคนที่รู้เส้นทางเพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าจุดพบศพเนี่ย
มันเป็นทางขึ้นเขาที่สูงชันถ้าไม่รู้เส้นทางไม่ชำนาญจริงไม่น่าจะขึ้นไปได้
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของน้องที่ยังหาไม่เจอคือเสื้อกล้ามค่ะ
สิ่งที่สงสัยคือว่าทำไมต้องถอดเสื้อน้องออกจนน้องเนี่ยเปลือยเปล่าแบบนั้น
สำหรับประเด็นผู้ต้องสงสัยนะคะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่จำนวนหนึ่ง
ซึ่งตำรวจเนี่ยก็มีการสอบสวนไปบ้างแล้วครอบครัวบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้าน
แม่เนี่ยเชื่อแล้วก็ให้น้ำหนักในเรื่องนี้ค่อนข้างมากแต่ไม่คิดว่าจะมาจากปัญหาความขัดแย้งของครอบครัวนะคะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครถึงขั้นต้องมีคนหมายเอาชีวิตลูกสาว
เลยอยากฝากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายมารับโทษที่ทำกับลูกสาวให้ได้เพราะว่าจะเผาศพลูกในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
แม่คิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านไหม อันนี้แม่คิดว่าน่าจะสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพราะว่าทางนะถ้าคนไม่เคยไปคือจะไปไม่ได้เลยค่ะทั้งลกทั้งชัน
ถ้าไม่ลักพาตัวน้องไปเพื่อที่จะเอาไปขายให้คนอื่นทำไมถึงถอดเสื้อผ้าน้องหรือว่าฝนตกน้องอาจจะเปียกหรืออะไร
น้องจะร้อง เพราะว่าก่อนที่จะพบตัวน้องคือฝนตกค่ะ แต่ว่าทำไมถึงหาเสื้อไม่เจอ
ถ้าโจรรักตัวน้องไปคงจะกลัวกฎหมายแล้วก็ทิ้งน้องไว้แล้วก็หนีไปคนเดียวค่ะ
หวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้ค่ะ แล้วก็ลงโทษให้สาสมกับที่น้องเป็นค่ะ
ค่ะแม่เชื่อว่าต้องมีคนพาลูกไปแน่นอนค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องหลายคนเขาก็เชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาอาถรรพ์ต่างๆนะคะว่ามีผีบังตาหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีข้อมูลออกมาจากสื่อบางสำนักอะค่ะว่าจริงแล้วเนี่ยตอนช่วงที่ออกไปค้นหาน้องชมพู่เนี่ย
พ่อเนี่ยเดินเฉียดไปเฉียดมาตรงจุดที่เจอศพน้องคืออาจจะไม่ได้เฉียดใกล้มากแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันถูกแล้ว
แต่มันมีประเด็นที่ว่าจังหวะที่ใกล้จะถึงจุดพบศพน้องเนี่ยแบตเตอรี่ไฟฉายที่เป็นเหมือนไฟส่องกบที่ติดบนหัวในหมวกอะค่ะ
มันดับไฟมันดับซะก่อนก็เลยคลาดกันหรือเปล่า
ก็ถามพ่อนะคะว่าเอาจริงพ่อเคยเฉียดไปใกล้ตรงจุดนั้นจริงหรือเปล่าใกล้ขนาดนั้นไหม
คุณพ่อก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
จุดที่พ่อเคยไปตามหาเนี่ยห่างจากจุดพบศพลูกตั้งสองกิโลเมตรอะค่ะ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นมันสูงชันมาก
ถ้าไม่ชำนาญเส้นทางไม่มีทางขึ้นไปได้แน่
ถ้าถามว่าเคยเดินไปไหมย้อนกลับไปหลายสิบปีมาก่อน
ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่อยู่กันสองคนไม่มีลูกเนี่ยก็เคยขึ้นไปอยู่บ้าง ค่ะ
ถึงครับ ไม่ใช่ครับ ผมเพิ่งเพิ่งรู้ข่าวท่าน สารวัตรเอารูปให้ดู ว่าน้องอยู่สุดข้างบนสุด ไกลครับสองโล แต่ก่อนเคยไป ครับ ซึ่งไกลจากจุด ตอนที่ยังไม่มีน้อง แต่ตอนที่ไปหาไม่เคยผ่านนะ ครับไม่เคยผ่านขึ้นไม่ถึงเลยครับ ขึ้นไปแค่ข้างบนนี้นิดเดียวเนี่ย ประมาณ สักกิโลหนึ่งได้ไหม อาจจะไม่ถึงก็ได้
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณตาของน้องชมพู่ค่ะ
คุณตาชาญหลาโพอายุหกสิบหกปี
คุณตาก็คุยกับคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเรานะคะ
บอกว่าตอนนี้อยากจะให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ชาวบ้านมีการนำไม้กระทันกับบอนใส่เอาไว้ในโรงศพของน้องชมพู่ตามความเชื่อนะคะ
ก็คือเป็นความเชื่อโบราณของคนในพื้นที่เชื่อว่าบอนถ้าทาปากศพจะมีฤทธิ์คัน
ซึ่งเชื่อว่าถ้าทาที่ปากศพ จะทำให้คนร้ายสารภาพความจริงออกมาเก็บคำโกหกเอาไว้ไม่อยู่
ส่วนไม้กระทันที่ใส่เอาไว้ในโลงศพก็เช่นเดียวกัน เนื่องจากเชื่อว่าไม้กระทันจะช่วยให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายได้ทันเวลา
ทางคุณตาทางคนในครอบครัวและชาวบ้านคือเชื่อเรื่องนี้ค่ะ
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจจริงๆนะคะ
มันเป็นความเชื่อของของโบราณของประเพณี เออไม้กระทันอีก ต้องเอาบอนมา
ทำยังไงบ้างครับ เอาวอนมาทาปากคนตายถ้าใครทำขอให้คนนั้นพูด ออกมาให้มันคันปาก เออให้มันยอมรับสารภาพหรือให้ให้เจ้าหน้าที่จับได้ยังไงก็ได้ ยอมรับสารภาพ
ทำนองนี้นะเมื่อวานนี้เอาศพมา
เขาว่าอย่าเพิ่งมาแตะต้องอะไรศพนะเขาว่า
งั้นก็ขอวางขอวางบอลไว้ตรงนี้ละตรงข้างชมพู่นี่แหละ ไม้กระทัน แล้ววางไม้อะไรอีกฮะ ช่วยอะไรฮะไม้กระทันเนี่ยเหมือนกัน ไม้กระทันก็เหมือนกันคือถ้าหากเขาพูดแล้วถ้าหากเขาวิ่งหนีอะไร
ก็ให้ตามทันเร็วคือความเชื่อ คุณตาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่าเหตุการณ์ที่มีเด็กเล็กหายตัวเข้าไปในป่าน้องชมพู่ไม่ใช่คนแรกนะคะ

หลายสิบปีแล้วค่ะเคยมีเรื่องเล่าว่ามีเด็กผู้ชายในหมู่บ้านอายุสามขวบ
เดินหายเข้าไปในป่าติดภูเขาชาวบ้านออกตามหาเกือบหนึ่งสัปดาห์ไม่เจอ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็เดินไปดูใกล้ใกล้เจอค่ะ
เจอเด็กผู้ชายคนที่หายไปนอนอยู่ในป่า
ซึ่งก็นำกลับมาที่หมู่บ้านอย่างปลอดภัยเด็กคนนั้นไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอาจจะเคยบังตาเอาไว้
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่สุดท้ายเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าจะหาเจอ
มีเด็กสามขวบหรืออะไรที่ที่ไปที่ไปบนบ้านกกตูมเข้าไปในป่า
แล้วก็ได้เจ็ดวันหรือได้เท่าไหร่วันนี่แหละก็ก็เห็นก็มีคนเจอ
ส่วนที่บ้านของน้องชมพู่ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะ

พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจแล้วนะคะ

ทางครอบครัวบอกว่าที่ต้องรีบ

เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ก็ทำพิธีกันแบบรวดเร็ว
ชาวบ้านจะได้สะดวกในการเดินทางมาร่วมงาน
แต่ระหว่างที่พระสวดอยู่ค่ะ
กำลังสวดถึงท่อน กุศล ธรรมมาชื่ออะไรเราอะ
เป็นท่อนที่เรียกดวงวิญญาณนะคะ
จู่สุนัขที่นั่งอยู่ด้านข้าง

เห่า ทั้ง หอนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างค่ะไอตัวนี้ ชื่ออะไรอะ
คือคนในครอบครัวเขาเชื่อแบบนั้นนะคะ
คนในครอบครัวและชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกันนะคะ

นี้ค่ะ อืม มันหอนขึ้นมาท่อนนั้นจริงๆนะ ก็เดินออกมาแล้วก็กระดิกหางด้วย ชื่ออะไรใช่

แต่ทีนี้ค่ะคุณตาของน้องนะคะ
ก็คุยกับทีมข่าวของเรา

ช่วงจังหวะนั้นพอดีนะคะสุนัขตัวนี้ชื่อว่า เจ้าปลาส้มค่ะ
เป็นสุนัขที่น้องชมพู่เลี้ยงเอาไว้นะคะคุณผู้ชมแล้วน้องรักมาก
ตอนที่น้องชมพู่ยังมีชีวิต อยู่ เจ้าปลาส้มตัวเนี้ย ชื่ออะไรเราอะ
ก็วิ่งตาม น้องไปทุกที่เนี่ยค่ะ คุณตาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชื่อ อะไร
กับน้องชมพู่ คุณตามองว่าไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ของป่าอะไรเลยนะคะ
ว่าเป็นฝีมือคนใจร้ายนี่แหละค่ะที่ลักพาตัวน้องไป
ไปทำร้ายในป่าไม่ได้เกี่ยวกับอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขา
ไม่ได้เกี่ยวกับผีบังตาอะไรดังนั้นอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ส่วนประเด็นผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายลักพาตัวน้องชมพู่นะคะ
ก็เบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยที่ตำรวจค่อนข้างให้น้ำหนักไปเนี่ยมีสองคนนะคะ
ขออนุญาตใช้ชื่อย่อเป็นนายกกับนายสอก็แล้วกันนะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มา
ว่ายังไม่ได้ฟันทงนะคะว่าสองคนนี้คือคนก่อเหตุเพียงแต่เป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้น
ไปตรวจสอบดูข้อมูลของนายกอกับนายสอค่ะบ้านของนายสอเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่สองร้อยห้าสิบเมตร
ถือว่าค่อนข้างใกล้ ถ้าพูดถึงระยะเวลาว่าถ้าเกิดสมมติใช้ระยะเวลาอันสั้นในการก่อเหตุก็มีสิทธิ์ทำได้ ค่ะ
ส่วนบ้านของนายกอเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่มากกว่าบ้านของนายสอนะคะก็ไปค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน
ทีนี้นอกจากนายกอกับนายสอแล้วนะคะยังมีผู้ต้องสงสัยอีกหกคนในหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วก็เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันด้วยเป็นผู้ชายทุกคนค่ะ
มีทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยกลางคน เบื้องต้นตอนนี้เนี่ย
ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยอยู่ในมือเนี่ยแปดคนนะคะเรียกมาสอบสวนแล้วเมื่อวานห้าคน
วันนี้เรียกชายวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกันไปสอบอีกสามคน ทุกคนเนี่ยถูกเก็บ ดี เอ็น เอ ไปเปรียบเทียบกับหลักฐานที่พบเพื่อสืบหาความเชื่อมโยงนะคะ
ในบรรดาแปดคนนี้ทีมข่าวเราได้ข้อมูลมาแค่ข้อมูลของนายกอกับนายสอมาดูนายกอกันก่อนค่ะ
ทีมข่าวได้ไปสัมภาษณ์ในกรนะคะเขายืนยันความบริสุทธิ์ของเขาว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุ
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยเขานอนอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่สองวันเลย
ไม่เคยมีปัญหากับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วยค่ะ ส่วนนายสอค่ะ
คนนี้ หลายคนค่อนข้างให้ความสนใจไปที่นายสอนะคะเพราะว่าเขามีประวัติเสพยาเสพติด
แล้วบ้านก็อยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่ด้วยแถมตอนเกิดเหตุที่เขามีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านช่วยกันตามหาน้องชมพู่เนี่ย
นายสอไม่อยู่ค่ะหายตัวไปไม่ได้ไปช่วยตามหา
แต่เรื่องนี้ญาติญาติก็ยืนยันนะคะว่านายสอไม่ใช่คนร้ายแน่นอน
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมอีกแหละ
ว่ามันมีปมขัดแย้งอะไรใดกับใครมาบ้างหรือเปล่าสำหรับครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ
สำหรับแรงจูงใจของคนร้ายที่ก่อเหตุตำรวจเนี่ยตั้งเอาไว้หลักมีสามประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกคือเรื่องยาเสพติดค่ะก็คือว่าอาจจะมีคนในหมู่บ้านที่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
แล้วเกิดคลุ้มคลั่งเสียสติก่อเหตุพาน้องชมพู่เข้าป่า
โดยไม่ได้มีปมเหตุขัดแย้งอะไรคือทำไปเพราะว่าเมายาล้วน
สองคือเรื่องความขัดแย้งของคนในครอบครัวค่ะแต่ไม่ใช่ความขัดแย้งของคนอื่นในหมู่บ้าน
คือครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยอาจจะไปมีประเด็นขัดแย้งอะไรทำให้คนไม่พอใจแล้วก็เลยเหมือนมาเกาะเหตุที่น้องชมพู่
หรือสามก็คือคนร้าย ลักพาตัวน้องชมพู่เพื่อพยายามกระทำชำราวแต่ไม่สำเร็จ
อาจจะเพราะน้องชมพู่เสียชีวิตก่อนหรือมีอุปสรรคอย่างอื่นก็เลยไม่สามารถก่อเหตุได้ค่ะ
อืมเรื่องของนายสอเสือที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยค่ะคนนี้สำคัญ อื
เพราะว่าคนพุ่งเป้าไปเยอะแต่อย่างที่คุณอรัชพรบอกแหละ
ญาติของนายสอเสือยืนยันว่านายสอเสือไม่ได้ก่อเหตุ
ทีมข่าวไปคุยกับพ่อและแม่ของนายสอเสือนะคะที่ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีนี้
พ่อกับแม่เนี่ยก็เปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะยืนยันว่าลูกชายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แน่นอนวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ช่วงเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมลูกชายนอนอยู่ในบ้านเพราะว่าป่วย
ื่นขึ้นเต็มตัวออกไปไหนไม่ได้แล้วอยู่บ้านตลอดทั้งวัน
ก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่ลูกชายจะเดินไปบ้านของน้องชมพู่ที่อยู่ห่างจากบ้านของตัวเองประมาณสองร้อยเมตร
กับแม่ตกใจมากที่จู่ตำรวจมานำตัวลูกชายไปสอบสวน
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าลูกชายเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
แต่การที่ลูกชายถูกจับเข้าห้องขังเป็นเพราะว่าลูกชายเสพยาเสพติด
ถูกตรวจพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงเท่านั้นมันเป็นประเด็นเรื่องของยาเสพติด
กับแม่บอกนะคะพ่อกับแม่ของนายสอเสือก็เลยบอกว่า
อยากขอความเห็นใจหน่อยณตอนนี้อย่าเพิ่งปรับปรำ
ว่าลูกชายเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เพราะว่าเขาเองไม่เคยมีนิสัยทำร้ายเด็ก
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวหรือมีปัญหาอะไรกับบ้านของน้องชมพู่เลย
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปครอบครัวก็ช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่
เว้นลูกชายที่ไม่ได้ออกไปช่วยเพราะป่วยนอนอยู่ที่บ้าน
การที่มีสื่อโทรทัศน์ช่องหนึ่งตามไปสัมภาษณ์ถึงในห้องควบคุมตัว
ผู้ต้องหาพยายามตั้งคำถามว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่จริงไหม
ฆ่าใช่ไหมทางครอบครัวและญาติพี่น้องบอกว่ารับไม่ได้
เหมือนกับเป็นการกล่าวหากันทั้งทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานขอให้รอผลตรวจจากแพทย์ก่อน
ทางครอบครัวของนายสอเสือบอกว่าขอเอาหัวเป็นประกันว่าลูกชายไม่ใช่คนร้ายแน่
ที่เขาอยู่ที่ไหนฮะ อันเออก็อยู่ในเฮือนนี่แหละ อยู่ด้วย เห็นเออน้องก็เห็นนี่เห็นเสียใจมากเขา อืมแม่อยู่ด้วยไหมฮะ เห็นเขา ยังให้เขาพูดเขาดูแลเขา มินประมาทนะ
บ่สบายใจเขาหาเลิงใช่เขาก้าวหาว่า ไปหาเด็กน้อยเอาไปฆ่าไปฟัน
มีเกลเป็นนรกก็มีเกล มันบอกเขาเฮ็ดพี่ช้างได้
มันปะก็บ่ปะเว้าก็บ่เว้าแต่ว่าไปหาน้ำผลหนา
ไปหาน้ำข่าวนะบ่ได้ไปผลคันค่ายอันเป็นพูดเป็นโพสเต็มกระตูนะนะ
ผมเอาข้อประกันก็ได้ ผมเชื่อจริง เชื่อว่าลูกชายไม่ได้เป็นคน
ครับ ส่วนหลานของนายสอเสือที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
เขาก็มายืนยันอีกเสียงหนึ่งบอกว่าน้าชายของตัวเองไม่เกี่ยวข้องแน่
อย่าเพิ่งปรักปรำตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนมองครอบครัวเขาไม่ดี
ถ้าผลตรวจยืนยันมาว่าไม่ได้เป็นคนทำแล้วใครจะรับผิดชอบโดนสังคมประนามไปแล้ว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

พติดในร่างกายส่วนประเด็นเรื่องว่านายสอเสือจะเป็นคนร้าย
ฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่าก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมหลักฐานค่ะ
ตอนนี้นายสอเสือถูกฝากขังที่ศาลในคดียาเสพติดไป
เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะทีมข่าวเราได้พูดคุยกับสิบเวร
ปฏิบัติหน้าที่เมื่อวานนี้ด้วยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
มันเกิดขึ้นได้ยังไงภาพนั้นการสัมภาษณ์มันหลุดออกไปยังไง
เจ้าตัวก็บอกกับทีมข่าวว่าเสียใจมาก กับเหตุการณ์นี้แล้วก็เครียดด้วย ค่ะ
เพราะว่ามันมีผลกระทบต่ออาชีพหน้าที่การงานสิบเวรยืนยันนะคะว่า
เขาไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาลงไปเปิดไฟใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ซึ่งสื่อรายนี้เนี่ยก็รับปากสิบเวรแล้วนะคะว่า จะลบคลิปที่สัมภาษณ์
เพราะว่ามันเป็นการแอบสัมภาษณ์เนาะแอบขึ้นไปแล้วก็เหมือนแบบ
ใช้กล้องแอบถ่ายไปพูดคุยกับผู้ต้องขังนะคะสิบเวรก็
บอกว่าสื่อรับปากแล้วว่าจะลบคลิปที่สัมภาษณ์แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาออกอากาศแบบนี้
ซึ่งสารวัตรใหญ่ก็ชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
การที่มีนักข่าวเข้าไปใช้กล้องแอบถ่ายสัมภาษณ์ผู้ต้องขังเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ห้องควบคุมขังเป็นสถานที่ห่วงห้ามไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพอยู่แล้วค่ะ
การประกอบ การประกอบกับคดีนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนด้วยว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวของสื่อในการเข้าไปถามผู้ต้องสงสัยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากตำรวจเนี่ย
มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับประชาชนที่ติดตามข่าวได้
คือเขาอาจจะกลายเป็นจำเลยสังคมก็ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นคนร้ายหรือเปล่า
เพราะตำรวจบอกว่าตามหลักการจริงๆแล้วเนี่ยการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยอยู่ในห้องขังของโรงพักเขาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพเพื่อนำมา ออกอากาศทางสื่ออยู่แล้วอืม
ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็ตามแล้วเขาก็เป็นผู้ต้องสงสัยยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเขาก่อเหตุจริงหรือไม่
คือตำรวจบอกว่าลงมาแวบเดียว นักข่าวไปแอบสัมภาษณ์ แล้วตำรวจก็เห็นนะตำรวจก็บอกว่าอ้าวไปแอบสัมภาษณ์ทำไมลบคลิปได้ไหมไม่ต้องเอาออกอากาศนะ ค่ะ
นักข่าวช่องนั้นบอกเดี๋ยวลบเดี๋ยวลบแต่กลายเป็นเอามาออกอากาศไง
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ตรงกันกับที่สารวัตรได้ไปสอบสวนสิบเวรที่เข้าเวรอยู่นะคะ ก็คือเล่าตรงกันนี่แหละว่าเป็นจังหวะที่สิบเวรอะลงมาเปิดไฟด้านล่าง แล้วสื่อเนี่ยขึ้นไปเอง แล้วก็เอากล้องแอบบันทึกภาพแล้วก็สัมภาษณ์ไปสิบเวรไปเห็นก็ขอให้ลบคลิป ทางอีกฝ่ายก็ยืนยันว่าลบแล้ว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยภาพมันก็ออกมาในข่าว ก็เลยต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จ

งคมดีขึ้นให้ได้ตัวผู้ต้องหาอย่าให้มันเรื่องเล็กๆที่ที่ที่แต่ละฝ่ายบางครั้งจะ เกินเลยหรือเกินหรือเกินที่คาดคิดอะไรตรงตรงนั้นอย่าให้มันมาเป็นภาระเกาะเกี่ยวให้เป้าหมายของเรา สั้นสะดุดจุดลงหรือ อืมดังนั้นคดีของน้องชมพู่ณตอนนี้นะคะตำรวจบอกว่าได้มีการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยไปแล้วอยู่ระหว่างรอการนำหลักฐาน
ชมพู่หลักฐานหลายอย่างเจ้าหน้าที่เขาเก็บไปหมดเลยนะคะแล้วก็นำไปเทียบเคียง ดี เอ็น เอ กับคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ